ถ้าหากว่าความร่วมมือระหว่างประเทศดีนะฮะ

ผลจากโควิดอันเนี้ยจะทำให้ธุรกิจจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ

หลายบริษัทจะหันมาเร่งเรื่องการใช้เทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจจำนวนเยอะ

จะถูกผลกระทบนะครับจากเรื่องของโนตรงโควิด
โคโรนาตัวนี้มันสัมพันธ์กัน ทั้งทางตรงทางอ้อม

โรคที่เกิดขึ้นแล้วฮะเป็นอาการของโรคที่เกิดจากสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนแปลง
เพราะเรื่องของทุนนิยมทำทำลายสภาพแวดล้อม
น้ำท่วมมากขึ้นที่ดินทำกินน้อยลง
แต่คนมันเกิดไม่หยุดที่ดินน้อยลงก็ไปใกล้ชิดกับสัตว์

เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณทำนายได้เลยทุกๆ สี่ห้า ปี

คุณจะต้องแก้ไขที่สาเหตุ
โคโรนาเป็นเพียงอาการของโรค

มาจากระบบทุนนิยมที่มันมีปัญหา
ทุนผู้ถือหุ้นแรงงานกับโลก

เปลี่ยนสมการใหม่เลย เงินที่คุณได้
เอาเงินเหล่านี้มาบังคับให้บริษัทต่างๆ
ประชาธิปไตยภายในบริษัท
ก็คือพูดง่ายให้แรงงานหรือพวกนี้มีบ้างสอง

ประกันรายได้ขั้นต่ำเพื่อให้มีคนไม่ต้องไปขอทาน
แล้วก็สามเอาเงินเหล่านี้ไปปรับโลกใหม่ให้เข้า
นี่คือตัวอย่างง่ายๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปครับ
ก่อนหน้านี้โลกาภิวัตน์ตายกันเรียบ
แต่โลกาภิวัตน์ทำให้ต้นทุนมันถูก
คืออะไรฮะผมอยู่อเมริกานะ
คุณครับจ้างคนงานจีน ทำสินค้าตัวหนึ่ง
เสร็จแล้วจ้างคนงานเวียดนามทำอีกตัวหนึ่ง

แล้วก็มาอีกประเทศหนึ่งทำเป็นสินค้าเขาเรียก supply chain
อย่าใช้ฐานประเทศเราใช้ประเทศอื่น

เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวนี้จะได้กำแพงภาษีศูนย์ในบริเวณนี้ สามใน
ครับก็คืออะไรครับ outsourcing
อะไรที่เราทำไม่ได้หรือทำแต่ไม่ดีก็ใช้คนอื่น
เพราะฉะนั้นโลกาภิวัตน์จะนำไปสู่ outsourcing
คนอื่นอันนี้อยู่นอกประเทศเรา
คนครับ โคโรนามันบอกว่าสมมตินะฮะซื้อสินค้าตัวหนึ่งคือ iPhone

อะไร ไม่มี
มันไม่มีเพราะว่าไอ้ที่อะไหล่ไม่มีเพราะว่าอะไหล่นั้นทำที่ประเทศนี้
และอีกอย่างหนึ่งประเทศนี้ปิดประเทศอื่นเปิด ไม่ได้
อย่าไปแต่ละจุดแต่ละจุดเอาไว้ที่ผลิตอยู่ใกล้ๆเรา
ในอาเซียนของเราอาจจะมาที่ประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นทั้งบวกทั้งลบ
ในบริเวณนี้กลับไปที่ประเทศเขา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการบ้านยิ่งใหญ่มากเลย
ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผิดปกติอีกหน่อยกลับมาสู่เทรนด์เดิม
แต่ตัวที่เป็นเทรนด์อันนี้ยอมรับมีครับ เริ่มที่จะซื้ออาหารใช้ telecom
สอนผ่าน telecom ใช้ตัวนี้เสริมสร้างขีดความสามารถการแข่งขัน
สิ่งที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งเราด้วย จะต้องมีการพัฒนาเศรษฐกิจอันหนึ่ง
สร้างความเพียงพอ สองชาตินิยมในแง่หนึ่งก็คือ
เพียงพอที่เราอาจจะต้องพึ่งพาคนอื่นน้อยลง
แต่ว่าไอ้ตัวที่สำคัญก็คือจะต้องทำยังไงให้หลังโควิดเข้มแข็ง
ขณะนี้ไทยก็อยู่ในกลุ่มที่อาจารย์ก็ชมเชย
ดูแลอันแรกได้ดีทำดีๆนะฮะ
เราสามารถที่จะปรับตัวเราเองทางด้าน

กับอันที่สามเรื่องของเกษตรเยี่ยมเลย อาหารเยี่ยมเลย
งานนี้เราต้องทำต่อ แต่ส่วนที่เราขาดหายไปคืออะไรครับ

เตรียมพร้อมสำหรับโลกกำลังเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ไหม

แต่ตัวที่จะมีการเปลี่ยนแน่นอนคืออะไรครับ
โลกของเทคโนโลยีวันนี้จะทำให้เกิดมีการใช้ telecom
กระทบกับค่าปลีกกระทบกับร้านอาหาร

และคนจะเรียนรู้ พอเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีปั๊บ
คุณครับสิ่งต่างเหล่านี้ ระบบการศึกษาเรายังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นเลย
ไอ้ตัวโควิดมันสอนเราว่าไม่ใช่ต้องปรับเพื่อความอยู่รอด
ไม่ใช่ปรับเพื่อที่จะอะไรครับเดินออกไปได้
แต่ต้องปรับเพื่อให้เราแข่งชนะเขา
ตรงหลังนี้นะครับ ขาดหายไปเยอะเลย
และในส่วนที่ขาดหายไปในการแข่งขันนั้น
ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบ